คุณผู้ชมครับคุณขวัญช่วงหลังเราจะเห็นข่าวว่า
หลายคนนะฮะก่อเหตุในการใช้ปืนที่สั่งซื้อจากออนไลน์
คำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมขายง่ายจัง เอามาจากไหน อืม
อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่หลายคนสงสัยครับ
ล่าสุดตำรวจเนี่ยคุมตัวสองหนุ่มเป็นช่างซ่อมรถนะฮะ
แต่เขาอาศัยความรู้ความชำนาญในการดัดแปลงการซ่อมแซม
มาผลิตปืนไทยประดิษฐ์ขายผ่านออนไลน์
ผลิตเองเลยเหรอคะ ผลิตเองเลยดัดแปลงลำกล้องอะไรต่าง
กินกำไรกระบอกละประมาณ สองพัน สามพัน
ขายมาได้แล้วประมาณยี่สิบกระบอกฮะ
แล้วไม่รู้ว่าที่ขายไปเนี่ยมีใครเอาไปใช้ก่อเหตุอุกอาจอะไรหรือเปล่า
ตำรวจสืบสวนนครบานจับกลุ่มตัวในอัธพลอายุ สามสิบสอง ครับ

พร้อมกับของกลางเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนห้านัดนี่นะฮะ
ส่งผ่านระบบขนส่งเป็นพัสดุด้วยนะ
และนอกจากนี้ยังเจอปืนสั้นไทยประดิษฐ์ห้ากระบอก
ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
แบล็งกันสภาพอยู่ระหว่างการรอประกอบอีกหกกระบอก

ปืนยาวไทยประดิษฐ์รอประกอบอีกหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนชิ้นส่วนและเครื่องมือทำอาวุธปืนอีกจำนวนมาก

เรียงเป็นตับวางเป็นแผงเพียบฮะ อืม

เขาเองมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์อยู่ที่อู่

ด้วยความชำนาญด้านการซ่อมอุปกรณ์ต่างอยู่แล้ว
ปลายปีที่แล้วปีหกห้าช่วงปลายปี
ซื้อมากระบอกละประมาณ เก้าพัน
แล้วก็ไปซื้อลำกล้องมาดัดแปลงเป็นปืนพร้อมกับแมกกาซีน
ยิงได้เลยเอามาดัดแปลงให้เป็นปืนที่สามารถยิงได้
และก็เอาไปขายครับนี่นะฮะ
ผลิตขายผ่านแอปพลิเคชันได้กำไรกระบอกละ สองพัน ถึง สามพัน บาท
ขายไปแล้วเกือบยี่สิบกระบอก

ยังไม่หมดฮะ ค่ะ ยังสั่งปืนอย่างอื่นพร้อมกระสุนเอามาขายให้ลูกค้าด้วยนะ
กินเงินส่วนต่างอีกหลายหมื่นบาทอยากได้แบบไหนออเดอร์มาสิเดี๋ยวไปหามาให้
ผลิตเองไม่พอไปสั่งจากที่อื่นมาแล้วก็มาบวกราคาเพิ่มเอากำไร
นั่นสิฮะ โอ้โหทำแบบนี้เลยเหรอเนี่ย นายทองคำเพื่อนเขา นายทองคำบอกว่า โอ้ย ค่ะ
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะผมไม่ได้ทำ ผมแค่เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในอู่รถยนต์ อ้าว อื
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดทั้งสิ้นทองคำปฏิเสธนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาครับร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ครอบครองโดยผิดกฎหมายทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้า
มีหรือขายซึ่งอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยผิดกฎหมาย อื
เห็นไหมฮะกฎหมายจะเขียนครอบคลุมกว้างมากเลยนะ

นี่นะฮะดังนั้นทำแบบนี้แจ้งข้อหาแบบนี้คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย

อย่างที่บอกแล้วที่ขายไปไม่รู้ว่าใครได้ไปแล้วเอาไปทำอะไรบ้าง
โอ้โหแล้วจะมาบอกในอีกคนนึงนายทองคำบอกไม่ได้รู้เรื่อง
ขอโทษนะอยู่ในอู่เดียวกันเรียงเป็นตับเลยนะ

ไม่รู้เรื่องนะคะเดี๋ยวรอตรวจสอบค่ะอู้